ที่เห็นได้ชัดเจนในหลายพื้นที่นะครับ
มีหมอกเข้ามาปกคลุมในตัวเมือง
รวมถึงฝนที่มีการกระจายตัวบางจุดตกหนัก

วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ

ดังนั้นสภาพอากาศก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิต
ส่งผลต่อสุขภาพหลายคน
ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ
นี่เป็นภาพแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
อยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ก็คือตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนภาคเหนือท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง

ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือในบริเวณสองฝั่งมหาสมุทรนี้นะครับ

ที่จะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุต่อไป
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองในระยะนี้ก็คือ
ตัวนี้นะครับก็คือเป็นลมหมุนที่เกาะตัวในบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
มีการหมุนวนอย่างแรงนะครับจึงทำให้มีการพัดเอากระแสลม
ซึ่งเป็นกระแสลมที่เคยเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนย้อนกลับขึ้นมานะครับ
เจอกับลมหนาวที่ตอนนี้ยังคงแรงต่อเนื่องแนวปะทะอยู่บริเวณตอนกลางครับ
จึงทำให้เป็นลักษณะของฝนฟ้าขนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ต่อไปในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลาง
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอกับฝนฟ้าขนองแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ในขณะเดียวกันครับฝั่งนี้นะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
กระแสลมก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับ

ทำให้มีการแย่งลมกันระหว่างสองมหาสมุทรนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในบริเวณตอนกลางก็คือ

ที่จะทำให้ลักษณะอากาศที่เป็นหมอก
เป็นลักษณะของกลุ่มควันนั้นไม่สามารถที่จะถ่ายเทได้สะดวก
นี่คือสิ่งที่คงต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
ก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนั้นมีระดับเพิ่มขึ้น
ส่วนนี้กระแสลมนะครับในบริเวณฝั่งมหาสมุทรอินเดียนะครับ
พื้นที่ตรงนี้จะสังเกตว่ากระแสลมนั้นส่งผลต่อคลื่นที่ทำให้คลื่นนั้นมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับ

สีเหลืองนี้คือบริเวณกรุงเทพมหานครในช่วงเช้าวันนี้

จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เราจะเข้าสู่อากาศที่ดีอีกครั้งเมื่อไหร่
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ